ท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย
วันนี้เพิ่มขึ้นอีกสามรายนะครับ
มีผู้ป่วยสะสมทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสามแล้ว
ก็ตามเนี่ยฮะที่หน้าจอที่เราขึ้นให้ท่านได้ชมอยู่ตลอดนะครับ
ส่วนทั่วโลกนี่ก็แน่นอนว่าก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
อิตาลีนี่ตอนนี้ต้องปิดประเทศ
เอาตัวเลขที่ไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างเนี่ยนะฮะ
ถ้าดูจากเรื่องของอันนี้ก่อนผีน้อยจากเกาหลีนะครับ
แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานอยู่ที่นั่น
ลักษณะแบบลักลอบนะแบบเข้าเมืองไปทำงานนะครับ
แล้วต้องกลับมาเพราะว่าที่นั่นก็ระบาดอยู่หนัก
เปิดเผยบอกว่านี่คือสภาพสถานที่กักโรคผีน้อยที่บุรีรำนะฮะ
แล้วก็มีภาพที่หญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
โพสต์ภาพของตัวเองในขณะที่อยู่ที่สถานกักตัว
เพื่อเฝ้าระวังโรคเป็นเวลาสิบสี่วัน
ก็จะเห็นอย่างนี้ฮะมีเต็นต์ติดกัน
มีแผงกั้นมีพัดลมตั้งเป็นจุด
แล้วก็บอกว่าโอ้โหหมอนยังมีใบเดียว
ก็ต้องนอนนะยุงตัวเท่าควาย
กลางคืนร้อนขนาดนี้กลางวันจะอยู่กันได้ไหม
คนก็เลยมีคำถามกันเยอะว่าโอ้โหแล้วเอาเข้ามากักตัวสิบสี่วัน
เพื่อให้ปลอดโรคปลอดเชื้อเนี่ยมาอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้

หรือว่าต้องมาลำบากลำบลกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ฮะมีการชี้แจงจากทางผู้ราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อระดับจังหวัดของบุรีรำด้วย
บอกว่ามันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนนะฮะจากภาพที่ออกมา
สถานที่นั้นคือสนามกีฬาของเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่จัดเตรียมเอาไว้รองรับผู้ที่จะมากักตัว
ที่มาจากเกาหลีใต้เราบอกว่าต้องกักตัว
ภูมิลำเนาอยู่ไหนก็ไปกักตัวกัน
สนามกีฬาตรงนี้เตรียมเอาไว้หกสิบคน
แต่ทีนี้พอมาถึงเนี่ยเมื่อวานช่วงค่ำเนี่ยโอ้โหที่บุรีรำมา๑๘๐คน
ซึ่งจากหลายจังหวัดมันมาตรงนี้นะไม่ใช่แค่บุรีรำอย่างเดียวนะครับ
ไม่มีการคัดแยกมาตั้งแต่ต้นทาง
ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านคือมาถึงบุรีรำแล้ว
ท่านผู้ว่าบอกก็ต้องดูแลก็ต้องให้อยู่กันไปก่อนอะนะ
แต่ว่าพอคัดแยกเสร็จใครอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไง
ก็ได้ส่งกลับภูมิลำเนาของตัวเองไปแล้ว
ไม่ได้แออัดยัดเยียดเหมือนภาพนี้แล้ว
ที่ขอนแก่นนะครับได้มีการปรับโฉมศูนย์พักพิงแรงงานที่กลับจากประเทศเกาหลีนะฮะ
มีแค่ที่นอนกับมุ้งนะฮะ
แล้วก็มีโต๊ะทำงานส่วนตัวให้ด้วยมีข้าวของเครื่องใช้ต่าง
มีอินเทอร์เน็ตให้ด้วยนะฮะมีไวไฟด้วยนะครับ

มีผู้ที่มาช่วยไม่ให้เกิดความเครียด
มีพระมาเทศให้ด้วย นี่เห็นไหมมีทีวงทีวีให้ดูนะครับ
นี่อันนี้ที่ขอนแก่นนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขวันนี้แถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับ
ประจำวันที่สิบมีนาคมสองห้าหกสามพบผู้ป่วยเพิ่มสามราย
ทำให้ไทยมีผู้ป่วยสะสมห้าสิบสามรายหายกลับบ้านได้แล้วสามสิบสามนะครับ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสิบเก้าและเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับ
ผู้ป่วยที่พบรายที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นหญิงไทย
ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศแต่ว่าไปอยู่ใกล้ชิดสัมผัสกับผู้ป่วยชาย
รายที่สี่สิบห้านะตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้ว
ส่วนรายที่ห้าสิบสองกับห้าสิบสามเป็นคู่สามีภรรยา
เป็นการติดเชื้อผ่านการสัมผัสในครอบครัวเพราะภรรยาเพิ่งเดินทางกลับมาจากอิตาลี
อิตาลีนี่หนักเลยตอนนี้ นะ หนักมากจริงค่ะ
ถึงขั้นต้องสั่งแบบล็อกดาวน์กันเลยอะ
ใช่ปิดเมืองห้ามจัดงานที่คนไปรวมกันเยอะงานแต่งงานงานศพเขายังไม่ให้จัดเลยนะ
กีฬงกีฬาเนี่ยฟุตบอลกันโซ่สุริยาอะไรนี่หยุดหมดตอนนี้หยุดหมดก่อน
ร้านอาหารแทบไม่มีคนนั่งเขาบอกคนต้องอยู่ระยะห่างกันอย่างน้อยคือเมตรหนึ่ง